ท่านผู้ชมครับมีกรณีคนขับรถรับจ้าง
ทำร้ายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะนะฮะ
คราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับมีผู้ที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยนะครับ
แล้วก็เอาไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะครับอ่า
ห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมานะฮะ
ก็จะเห็นความชุลมุนวุ่นวายนะครับ
เป็น เหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันของกลุ่มคนขับรถรับจ้างสี่ล้อเล็ก
หรือว่ารถกระป๋อรุมทำร้ายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เป็นผู้ชายสองคนนะฮะ

โดยเฉพาะเรื่องของภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยว
ใช่ภูเก็ตเมืองท่องเที่ยว
เมืองท่องเที่ยวที่แบบโอ้โหคนทั้งโลกบอก
มาประเทศไทยเนี่ยต้องมาภูเก็ตด้วยใช่หลายคนนะอย่างน้อยน้อยก็ห้าหกคนอะนะ
รุมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสองคนนะครับ เกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้นะครับ
เราสอบถามไปยังตำรวจที่ป่าตองพันตำรวจเอกอโนไทยจินดามณีภูมิกับการสภ.ป่าตอง
บอกว่าหลังจากทราบเหตุการณ์นี้ก็ให้ชุดสืบสวนไปตรวจสอบข้อมูล
แล้วก็ได้เชิญตัวนักท่องเที่ยวมาสอบถามสอบปากคำเรียบร้อยแล้วนะครับ
นักท่องเที่ยวสองคนนะครับที่ถูกทำร้ายที่อยู่ในทริปนั้น
เป็นชายชาวสหรัฐอารับเอมิเรสนะครับ
คนหนึ่งอายุสามสิบเจ็ดอีกคนหนึ่งอายุสามสิบ
ทั้งสองคนบาดเจ็บเนี่ยคนหนึ่งบาดเจ็บเล็กน้อยอีกคนนึงมีร่องรอยฟกช้ำที่บริเวณดวงตา
ภูมิกับการสพป่าตองบอกว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งสองคน
บอกว่าเดินทางมาที่ประเทศไทยที่ภูเก็ตมากับครอบครัว
ก่อนเกิดเหตุได้พาครอบครัวไปเที่ยวที่ตลาดมาลีน
ก่อนจะกลับก็เรียกใช้บริการรถสี่ล้อเล็กให้ไปส่งที่พัก
ตกลงราคาค่าโดยสารกันที่สามร้อยบาท
คนขับก็บอกว่าเมื่อเพิ่มสถานที่ก็ต้องใช้เวลามากขึ้น
เพราะฉะนั้นค่าโดยสารขอเพิ่มอีกห้าร้อยบาท
ก็เลยเกิดการโต้เถียงกันขึ้น
ซึ่งทางคนขับรถบอกให้นักท่องเที่ยวไปหารถคันใหม่แทน
แล้วระหว่างที่จะหยิบกระเป๋ากับสิ่งของลงจากรถ
ก็เกิดการชกต่อยกันขึ้นนะครับ
แล้วคนขับรถรับจ้างที่เขาอยู่ใกล้เคียงเหตุการณ์
พอเห็นเพื่อนมีเรื่องชกต่อยกับชายชาวต่างชาติสองคน
ก็วิ่งกรูกันเข้ามาแล้วก็เกิดการรุมทำร้ายตามที่ปรากฏในคลิป
หลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามารองับเหตุนะครับ
แล้วก็นำตัวนักท่องเที่ยวทั้งสองคนที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
จากการไปตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับ
ก็พบว่ามีเหตุที่เกิดขึ้นจริงนะครับ
ก็เป็นได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะจากการที่เราดูใบแพทย์นะครับ
จากคลิปเลยนะฮะก็มีประมาณหกคนนะครับ
เราก็ได้สอบถามเบื้องต้นแล้วเนี่ย มูลเหตุก็เกิดจากเรื่องของการ ทะเลาะกันในส่วนของเรื่องค่าโดยสาร นะครับรถตุ๊กๆ
ซึ่งมีการตกลงกันแล้วพอตอนหลังเนี่ย เนื่องจากมีการต้อง รอนะครับผู้โดยสารเนี่ยเป็นระยะเวลานาน
ก็เลยขอค่าโดยสารเพิ่มขึ้น แต่ก็ตกลงกันไม่ได้นะฮะแล้วก็ มีการทะเลาะกันแล้วก็จะไม่ไป
จนกระทั่ง มีการทะเลาะวิวาทกัน
ก็นักท่องเที่ยวชายสองคนนี้ที่ถูกรุมทำร้ายเขาก็ให้ปากคำให้ข้อมูลกับตำรวจสพป่าตองไว้เรียบร้อยแล้ว
แล้ววันนี้ก็ขึ้นเครื่องบินกลับประเทศไปแล้วนะฮะ ส่วนผู้ที่ก่อเหตุทั้งหกคนที่เป็นคนขับรถกระป๋อเนี่ย
ตำรวจเรียกมาสอบปากคำแล้วห้าเหลืออีกหนึ่งคนยังไม่ได้มาพบนะครับ
ซึ่งตำรวจบอกว่าก็จะรวบรวมพยานหลักฐานโดยเฉพาะกล้องวงจรปิดในระแวกเกิดเหตุ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมเพราะฝั่งของรถกระป๋อก็บอกว่าถูกอีกฝั่งหนึ่งชกก่อน
แต่ทางฝั่งนักท่องเที่ยวก็บอกว่าก็ฝั่งนี้ก็มาชกเขาก่อนเหมือนกัน
มันก็เลยยังไม่รู้ว่าตกลงยังไงกันแน่แต่ที่แน่เนี่ยเราเสียชื่อแน่
จริงมันกระทบกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวอะ
สรุปคดีว่ายังไงก็อย่าลืมส่งแจ้งไปยังชาวต่างชาติที่เขากลับประเทศเขาไปแล้วด้วย
จะได้แก้ไขข้อมูลให้เขาเข้าใจบ้านเรานะครับทางตำรวจ
เราก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้เราไม่ได้ไปแถวนั้น
เราไม่รู้ว่าท่านที่อยู่ภูเก็ตเป็นยังไง
จากมารินพลาซ่าจะไปที่พักของเขา

ตกลงกันไม่ได้แต่ไปถึงขั้นลุมต่อยกันมันก็ไม่ไหว
ใช่ตำรวจก็เลยบอกว่ามีปัญหาอะไรก็แจ้งเจ้าหน้าที่

สมมุติถ้าโดนก่อนสมมุติถ้าโดนก่อน
ก็หนีหลบไปเอาไปแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งตำรวจแล้วก็ว่าไป
ทีนี้โดนก่อนแล้วไปต่อยเขาแล้วไปต่อยตอบแล้วเพื่อนยังมาช่วย